คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวดิฉันพูดเกินก่อนละกัน
จะบอกว่าแข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ย
มันนะนะแข่งกันไม่ได้จริง ๆ นะของเรื่องพวกนี้คุณผู้ชม เพราะว่าอะไรตรุษจีนที่ผ่านมาคุณผู้ชมเขาอื่นเขาได้

นี้นะคะปันปันเผยว่าก็จะเก็บดูแลรักษาอย่างดี เธอรู้สึกยังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
ไม่ไม่ทราบแล้วเหมือนกัน แม่เก็บไปละ ก็เป็นของเก่าเก็บเนาะนะคะก็ยินดีด้วยจริงๆตรุษจีนผ่านไปแล้วเทศกาลต่อไปวาเลนไทน์เนาะขอถามหน่อยละกันนะจะไปไหนมีแผนอะไรนะคะ ซึ่งปันปันบอกว่า

เขาไม่มี ใครอยากได เออ ดอกไม้เนี่ยมันเหี่ยวแต่ถ้าเป็นเงินเนี่ยมันดีกว่าไงเอ อมันมี มูลค่ามากกว่าอย่างแม่อ้ำเนี่ยตรุษจีน ได้ซองเงินไปแล้ว เดี๋ยวมา ลุ้นกันว่าแม่อ้ำเนี่ยวันวาเลนไทน์จะได้อะไรแต่น้องปันขอ ขอเป็น้ แบงค์แล้วกันนะคะเออ นะคะอะหนุ่มๆ อืมอ่า นะคะอ่า ค่ะ คุณ
เนี่ยเดี๋ยวขอรอดูไปก่อนว่าวันวาเลนไทน์นี้จะไปสวีทไปดินเนอร์อะไรยังไงกับหวานใจหรือเปล่า ไม่แน่อาจจะมีช็อตเปิดตัวก็ได้นะเออเขาบอกว่าให้มีรูปสวยๆก่อนแล้วเขาถึงจะลงแบบนี้รอดูนะจ๊ะ แต่หลายคนก็รอลุ้นไงเพราะว่าปันปันเนี่ยถือ
เป็นอีกหนึ่งดาราสาวนะที่ไม่ได้เคยปิดเลยว่า คบกับใครอะไรยังไงอยู่แต่ก็ยังไม่มีคนตาดีแอบ แชะภาพออกมาได้สักทีหนึ่ง ค่ะ คุณใช่ แชะมาแล้วก็มาฝากไว้ในเพจบันเทิงไทยรัฐ ขอร้องนะจ๊ะถ้า ใครเจออ่าค่ะคุณ เอ อ บันเทิงไทยรัฐเขียนตรงตัวเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะใคร เห็นแล้วก็ถ่ายรูปส่งมา